ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคุณลุง

แล้วก็ปรากฏว่าหายไป
ถ้านับวันนี้ที่เจอเนี่ยก็กี่วันเนี่ย

เจอรองเท้าบ้างแต่ไม่ใช่ของคุณลุงอีก
แล้วก็มีการทำบุญทำพิธีตามความเชื่อด้วยค่ะ
ขอให้แบบเปิดป่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ช่วยให้เจอ

ใช่แล้วฮะเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นวันที่เจ็ดฮะวันที่เจ็ดของการค้นหา
นายสมภูลภูมองชัยหรือว่าลุงก้อย
ก้อยอายุห้าสิบเก้าปีนะครับเป็นชาวจังหวัดกาลสินพลัดหลงกับเพื่อนบ้าน
ตอนที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่าเขตอุทยานแห่งชาติภูพาล
ตำบลสร้างค้ออำเภอภูพาลจังหวัดสกลนคร
คือมันเป็นพื้นที่รอยต่อกับทางกาลสินด้วยนะครับ
เข้าไปเมื่อสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็หายตัวไปพลัดหลงกับเพื่อนนะครับ
วันนี้กองอำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายจังหวัดกรสิน
ที่ทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายจังหวัดสกลนคร
ได้ปรับแผนการค้นหานะครับจัดกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัคร
แล้วก็หน่วยงานต่างห้าร้อยกว่านายกระจายกำลังกันเดินเท้าปูพรมค้นหา
ตามพื้นที่เป้าหมายสิบจุดนะฮะคือความจริงแต่ละวันก็ทำลักษณะแบบนี้
แต่ไม่เจอนะครับแต่ละจุดวันนี้ก็กระชับแถวการค้นหาให้แคบลง
เพื่อลดช่องว่างของพื้นที่เป้าหมายนะฮะความยากลำบากก็คือในพื้นที่เนี่ยเป็นป่าทึบนะครับ
หลายจุดก็มีความชันแล้วก็มีฝนตกมาต่อเนื่องด้วยวันนี้นะฮะ
ชุดเดินเท้าค้นหาในพื้นที่ฝ่ายน้ำตกแก้งกะอามพื้นที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินเนี่ย
วันนี้ไปเจอยารักษาโรคความดันโรคเบาหวานทิ้งเกลื่อนอยู่ในพื้นที่ป่านะ อ่า อืม
แต่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของชาวบ้านในพื้นที่ตะบนผาเสวยไม่ใช่ของลุงก้อยที่ศูนย์หาย
คือที่เจ้าหน้าที่บอกชาวบ้านเขาก็เดินกันบ่อยแถวนี้นะ
ขณะที่ญาติญาติครับวันนี้นิมนต์หลวงปู่กว้างอัตตานุรักโขหรือว่าหลวงพ่อลายอายุเจ็ดสิบห้าปี
จากสำนักสงฆ์บ้านสวนสวรรค์ตำบลสร้างค้อมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือเมื่อวานก็มาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้นิมนต์มาทำพิธีที่ป่าภูพานอีกครั้ง
คือเคยเข้ามาทำพิธีใช้ตุ๊กตาแลกตัวลุงก้อยแล้วกับเจ้าที่เจ้าทาง
แต่ว่าหลวงพ่อลายบอกว่าตุ๊กตาทหารที่เคยเอามาทำพิธีเนี่ยเจ้าที่ไม่พอใจคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าตุ๊กตาไม่ได้สวมชุดทหารแล้วก็ไม่มีปืนประจำกาย
ก็เลยให้ญาติลุงก้อยไปหาตุ๊กตามาใหม่มาทำพิธีใหม่นะครับ
แล้วก็นิมนต์พระสุริยาวัดสว่างคงคาอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินมาด้วยนะครับ
มาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ด้วยการนำขันห้านำอาหารหมากพลูมาประกอบพิธี
ตรงจุดที่ลุงก้อยพัดหลงกับเพื่อนบ้านก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ
แล้วก็เสร็จพิธีซึ่งพระสุริยาเนี่ยบอกว่า ตอนนี้เจ้าที่ก็ยอมปล่อยตัวลุงก้อยออกมาแล้วนะ
ญาติญาตินี่แบบดีใจพอได้ฟังแบบนี้ดีใจแต่ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าไง
แต่สุดท้ายไม่ได้ดีใจเกอร์นะดีใจกันจริงเพราะเจอค่ะคุณผู้ชม
ช่วงบ่ายอะค่ะชุดค้นหาบอกว่าเจอลุงก้อยแล้วนี่อยู่กลางป่านะคะ
ในพื้นที่บ้านโป่งนกแซวตำบลดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
คือเป็นป่าที่อยู่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติภูพานลุงก้อยนี่สภาพอิดโรยเนี่ยค่ะ
พอไปเจอพอไปช่วยเหลือยกมือไหว้แบบนี้เพราะว่าอ่อนเพลียมากอิดโรยมากอยู่ในป่าเจ็ดวันนะคะ
ที่ก็นำตัวออกมานะคะขึ้นรถกู้ชีพของอบตดินจีไปโรงพยาบาลสมเด็จ
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกาลสินครับที่กองอำนวยการร่วมเฉพาะกิจค้นหาคนหาย
ตำบลสร้างค้ออำเภอภูพาลจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นจุดที่ลุงก้อยและเพื่อนบ้านจอดรถ
แล้วก็เข้าไปเก็บเห็ดในป่านะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครผู้ว่าวิทยาจันฉลองก็บอกว่า
ได้แจ้งความคืบหน้าการพบตัวลุงก้อยให้กับญาติญาติแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งชาวบ้านแล้ว
เพราะคนไปรอฟังข่าวดีกันอยู่เยอะคนไปรอติดตามข่าวว่าเจอหรือยังเจอหรือยังนะคะ
พอรู้ว่าเจอแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนโหร้องด้วยความดีใจ
เดี๋ยวไปดูจังหวะนะจังหวะความดีใจของคนที่รอคอยข่าวดีกันอยู่นะคะ
ลูกสาวของลุงก้อย คือพอรู้ข่าวว่าเจอแล้วเนี่ยโอ้โหนางสาวปิยวันภูมองชัยค่ะ ครับ
เขาไปรอไปติดตามการค้นหามาตั้งแต่วันแรกร้องไห้เลย

แล้วก็บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายขอบคุณทุกภาคส่วน
แล้วก็บอกเลยว่าไม่ให้พ่อเข้าไปหาของป่าอีกแล้วนะ
ไม่ให้เข้าไปเก็บเห็ดไปอะไรหาอะไรเนี่ย

แทน ใจไหม ใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกหน่วยงานเลยค่ะ

พี่ทหารเขาก็บอกกับชาวบ้านเหมือนกับที่

คือบอกอย่าเพิ่งไปเยี่ยมเดี๋ยวให้เขารักษาตัวก่อน
ก็หลังจากที่แพทย์โรงพยาบาลกรสินได้ตรวจร่างกายลุงก้อยอย่างละเอียดแล้วนะครับ

ผู้ว่ากาลสินพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันแถลงข่าว
เกี่ยวกับภารกิจในการตามหาลุงก้อยนะครับ
ที่เดินหลงป่าในอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ
โดยท่านผู้ว่าบอกว่าจุดพบลุงก้อยเนี่ย

ซึ่งลุงก้อยอยู่ในสภาพอิดโรย
อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปแปดกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำตัวออกมาจากป่า
ใช้เวลาสองชั่วโมงหลังจากที่เจอตัวนะครับ
แล้วก็ส่งเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลกาลสิน
ให้พักรักษาตัวอยู่ในห้องพิเศษนะครับ
เพื่อคัดแยกแล้วก็ตรวจสอบเชื้อโรค
คาดว่าต้องใช้เวลาในการเฝ้าดูอาการอีกอย่างน้อยหกถึงสิบวัน
จากการตรวจร่างกายพบว่าหน้าแข้งทั้งสองข้าง
มีอาการบวมแดงแล้วก็เป็นแผล
เรื่องต้นอนุญาตให้ลุงก้อยทานอาหารแบบอ่อนได้
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ทำการประเมินสภาพจิตใจของลุงก้อย
ก็พบว่าลุงก้อยเนี่ยตอนนี้รู้สึกผิดคุณเขียนมาสอน
คือรู้สึกผิดที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนทำให้ครอบครัวทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมาตามหากัน
เจ้าหน้าที่ก็ให้กำลังใจไปลุงก้อยจะได้ไม่กังวล
ค่ะ อย่างแรกเลย ในเบื้องต้นเท่าที่รู้เนี่ยแกยังแข็งแรงแล้วสี
ตอนนี้ต้องต้องให้ ให้ทางคุณหมอเนี่ยทำงานได้เต็มที่นะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าอาจจะไม่สะดวกในการที่จะเข้าไปไปทำ
ข่าวหรืออาจจะเข้าไปไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่เข้าไปเยี่ยมก็ต้องให้หมอแนะนำ
เรื่องการใส่แมสใส่ถุงมือ
เราก็ได้ดูว่ามีการติดเชื้ออะไรบ้างไหม
มีไข้มาเลเรียไหมไข้รากสาดไหม
ไข้ฉี่หนูไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยผลแลบออกมาหมดแล้ว
ครับว่าคนไข้ไม่ยังไม่มีการติดเชื้อที่ให้เห็นนะแล้วก็ลักษณะของของผลเลือดผล ของของของผลเลือดเนี่ยก็ไม่แสดงให้เห็นว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะต้องมีการ เฝ้าระวังอย่างน้อยก็คงต้องเจ็ดวันเพื่อที่จะให้เรามั่นใจได้ว่าคนไข้ไม่มีลักษณะของการติดเชื้อจากในป่า
นี่ฮะแล้วท่านผู้ว่าก็เข้าไปเยี่ยม

ก็คล้ายกับตอนทีมหมูป่าอยู่เหมือนกันนะ

ลุงก้อยลุงสมภูลภูมองชัยก็พอที่จะพูดคุยได้นะครับ
ก็ พูดคุยเล็กน้อยนะฮะกับท่านผู้ว่าผู้สื่อข่าวก็เลยได้ฟังด้วยนะครับ
ก้อยบอกว่าก็ไม่คิดนะว่าจะมีชีวิตรอดออกมาได้

ได้ หน้าผาก็ประมาณ เจ็ดแปดเมตร เมื่อขึ้นได้
มันตอนกลางคืนมันก็มีแสงแสงสีเขียว อืม หิ่งห้อยมั้ง

ใช่มันเหมือนเหมือนไฟโคมอะ

อ๋อ แต่ก็ไม่มายุ่งกับเรา
นี่กลางคืนเจอแสงปุ๊บด้วย
ปีหน้าผาสามหน้าผานะลุงก้อยห้าสิบเก้าแล้วนะ

ลุงก้อยบอกไม่ดวงมันใหญ่กว่าหิ่งห้อยนะท่านผู้ว่า

ก็ลุงก้อยยังบอกว่าเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะ
ลุงก้อยที่ว่าเดินมาทุกวันทุกวันแล้วไม่เห็นเจ้าหน้าที่ไม่เจอใครเลยนะคุณเขียนมาสอน
เห็นคนเลี้ยงวัวสวมหมวกสีขาว ก็เลยเดินไปหาจะได้ถามทางกลับ พอเดินไปถึงไม่เจอคนไม่เจอตัว

เออ ก่อนที่บ่ายวันนี้จะเห็นชาวบ้านสองคนอยู่ในป่าทีนี้เดินไปหาเออเจอเป็นคนเจอเนี่ยเจอตัวแล้วก็บอกเขาเขาก็ช่วยกันตามเจ้าหน้าที่มาช่วยนำตัวออกมา
จะว่าไปมันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
มันก็จะมีเรื่องอะไรแปลกเนอะ
มันประจวบเหมาะกับที่ว่าญาติญาติเขานิมนต์พระมาทำพิธีอีกรอบ
ใช่ เอาเป็นว่าเจอแล้วก็ดีใจกับลุงก้อยแล้วกันแล้วก็ครอบครัว
ดีใจกับครอบครัวด้วยนะคะเจ็ดวันนะคะตามหากันมา